นะครับนะฮะหนึ่งเสียงของเรานี่สำคัญมากนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น
รีบออกมาใช้สิทธิ์กันเลยนะครับอะเดี๋ยวผมไปใช้สิทธิ์ของผมก่อน

เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คึกคืนเลยฮะทีมข่าวเวิร์คพอยต์นี่คึกคืนมาก
ตามพี่โหน่งก็เป็น ตลาดจำเป็นเลยเนี่ยมาแล้วจะได้ไปธุระ เดี๋ยวเสร็จนี้ก็น่าจะ ขับวนๆที่จังหวัดนครนายกดูว่า

แต่ผมว่าคึกคักนะ ตื่นเต้นไหมครับเมื่อคืนนี้
กี่ปีแล้วนะ ห้า เนาะ ใจใจนะฮะ สามศูนย์เฮ้ยเลยชัดไหมเนี่ยดูดิ ชัด ตลกเลยเนี่ย นี่นะครับ

นอนก่อนเลย นะฮะผมนอนที่หลังแต่